ท่านผู้ชมครับมีภาพหน้ารถของรถยนต์คันหนึ่งนะครับ
ทำให้เห็นว่าก่อนจะเกิดอุบัติเหตุและนำมาซึ่งการเสียชีวิตถึงสามศพ
สาหัสอีกสองเนี่ยโอ้โห
ความเร็วของรถเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมาครับเนี่ยค่ะตรงนี้นะฮะ
เป็นกล้องหน้ารถของรถยนต์คันนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยรถคันนี้ก็เสียหลักนะฮะ
พอหลุดโค้งแล้วไปปีนฟุตบาทนะครับที่ริมถนนย่านบางพลัดแล้วไปชนเสาไฟฟ้าแรงสูง
โอ้โห ไม่เหลือซากนะคะ สภาพเป็นอย่างเนี้ย
ที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์ของรถมันหลุดกระเด็นแล้วไปตกใส่หลังคาบ้านหลังหนึ่ง
อืมคือไปไปใส่ห้องครัวเขาอะห่างไปสักสิบเมตรได้อะ
กระเด็นขึ้นไปแบบนั้นเลยอะ เห็นไหมมันแรงมากฮะ
การชนเนี่ยฮอนด้าซีวิกเทอร์โบนะฮะสีขาวนะคันนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพนะครับ ก็มีหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีชื่อนางสาวแพรวนิชนะฮะ
ซึ่งน้องเขาก็เป็นนักกีฬายิงปืนเยาวชนเคยแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติด้วยนะครับ
แล้วก็ มีนางสาวสุมิตราอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
อีกคนนึงก็คือนายคมกริจอายุยี่สิบสองปีนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสสองคนนะครับ มีนายวันประสิทธิ์อายุยี่สิบสองกับนายสุกันอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ
กู้ภัยที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งเหตุประมาณตีสองเมื่อคืนนี้ไปถึง
สภาพรถก็พังยับเยินหมดแล้ว ในรถมีคนติดข้างในแต่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ห่างออกไปสักสิบเมตรก็มีหญิงสาวนอนเสียชีวิตอีกศพหนึ่งก็มีนะเป็นผู้ชายอยู่เกาะกลางถนน
นะแล้วก็มีคนเจ็บนะครับ อ่าก็ ที่บ้านเนี่ยหลังที่ถูกเครื่องยนต์กระเด็นไปใส่หลังคาเนี่ย
บอกว่าก็นอนอยู่ตีสองเนี่ยได้ยินเสียงรถชนนะแล้วก็เห็นเครื่องยนต์ของรถเนี่ย
เด็นมาหล่นใส่หลังคาครัวที่บ้านน้ำมันรถเนี่ยกระจายนะ
ต้นมงต้นไม้ที่บ้านเนี่ยชุ่มไปด้วยน้ำมันรถไปหมดอะ
เสียงไม่ดังมากครับก็นึกว่าไม่มีอะไรแต่พอดีแบบรถหวอมาแบบเกินสิบคัน
ก็คิดว่าผิดปกติแหละก็เลยลงมาดูพอลงมาดูปุ๊บ
เห็นแบบน้ำมันเต็มเลยแล้วก็แบบเครื่องยนต์ไปคายออกเนี่ยครับ
เบรกไม่ทันอยู่แล้วก็ตรงเลยครับ
วันนี้ที่สนบังพลัดเนี่ยนะฮะเจ้าของพื้นที่เนี่ยทาง
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็มาติดต่อขอทำเอกสารเรื่องการรับศพกันนะนะ
แล้วก็ดูเรื่องของคดีความนะฮะมีแม่ของนายสุกัณเกรดแก้วซึ่งบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายสุกัณนี่เขาอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
เขาก็ขอชี้แจงหน่อยบอกว่าข่าวที่ออกมาว่าลูกชายเสียชีวิตนี้ไม่จริงนะฮะ
คือตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะอาการก็ยังน่าห่วงนั่นแหละ
แต่ทีนี้ขอชี้แจงหน่อยเพราะว่าญาติญาติเขาเป็นห่วงกันมาก
นะครับความคืบหน้าทางคดีนะครับ
แต่ว่าก็มีหลักฐานจากกล้องหน้ารถคันที่เกิดเหตุ
ขณะนี้ที่พอเห็นเหตุการณ์ในช่วงก่อนเกิดเหตุว่าเป็นยังไงกันบ้าง